คราวนี้เราไปดูที่จังหวัดตากกันบ้างอำเภอแม่สอดนะคะ
เป็นเรื่องของความเชื่อเพราะมีเจ้าหน้าที่นะคะเขาบอกว่า
ให้รีบย้ายสารเจ้าที่ของไทยที่อยู่บริเวณน้ำตกทารารักษ์ออกไป
ฉะนั้นนะคะหน้าผาจะพังถล่มลงมาสร้างความเสียหาย
เราเคยนำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วแหละคุณผู้ชม
แต่ว่าพอพูดกันมากเข้าเตือนกันบ่อยต้องย้ายแล้วล่ะ
นี่เป็นพื้นที่บริเวณน้ำตกทารารักษ์ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เคยมีเหตุการณ์ระทึกขวัญเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์นะคะ
โดยหินปูนจากหน้าผาเนี่ยพังถล่มลงมาเป็นแนวยาวกว่าสิบเมตรเลยคุณ
ขณะเดียวกันนี้นะคะก็มีข่าวด้วยว่าหลังจากเกิดเหตุหน้าผาถล่มเพียงแค่วันเดียวนะ
วิญญาณเจ้าหน้าที่ชาวกะเหลี่ยงก็เข้าสิงชาวกะเหลี่ยงในหมู่บ้าน
บอกว่าให้รีบย้ายสารเจ้าที่หรือว่าสารเพียงตาของคนไทย

ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยหน้าผาจะพังถล่มลงมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ

ล่าสุดพ่อครูผู้สร้างสารเพียงตาก็เล่าว่าทราบเรื่องจากชาวกะเรียงแล้วนะคะ

เนื่องจากสารเพียงตาของไทยไปเบียดบังไปลบหลู่เจ้าที่กะเหลี่ยงจนไม่มีที่อยู่

ก็เลยขอบอกย้ายขึ้นไป บนหน่อย จะได้พ้นที่พ้นนิ้ว พอดีไปตั้งปั๊บ
ที่เก่าเจ้าที่เก่านี่เป็นบ่อชอบว่าไปอยู่
ตี้ไผ่ อ๋อ นี่กะเลียงครับ สายส่งกะเลียง

สร้างแล้วว่าเป็นบ่มีที่อยู่เป็นความเวียน

เอาบางเป็น ผมวิทยุอืม
เลยก็ขอให้ถ้ามันย้ายจะยอมตาย
มันจะถีบดินลงอย่างนี้นะ เออที่ อ๋อ
ที่ไปเข้าคนที่ในบ้านละ

เข้าคนกะเหรี่ยง เพิ่นก็มาบอก ก็บอกฮู้เนาะว่า
โอ้ถ้าหู้ไอ้บัดบัดทำบัดไม่สร้าง
เอาไว้ที่เก่านี่ละอันนี้บอกฮู้

พ่อครูยังบอกด้วยนะว่าเร่งจัดเตรียมพื้นที่ใหม่
เพื่อจะย้ายสารเพียงตาออกไปจากจุดนี้
แต่เดิมเนี่ยสารเพียงตาตั้งไว้ด้านล่าง
แต่เพิ่งย้ายขึ้นมาข้างบนเพียงห้าสิบเอ็ดวันเท่านั้น

ก็เลยตั้งใจว่าจะเร่งย้ายไปที่อื่น

แต่อย่าลบหลู่ละกัน